ปืนเนี่ยขายออนไลน์กันเยอะใช่ไหมฮะ

ก็เลยต้องมีการระดมกำลังในการตรวจสอบ
และมีการกวาดล้างแหล่งผลิต

สืบทราบมาบอกว่าเอ๊ะเหมือนกับจะมีสิ่งผิดกฎหมาย

ไปดูวินาทีการตรวจสอบและจับกลุ่มฮะ
นอนให้นอนให้นอนให้นอนให้นอนให้นอนให้นอน
ชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนเยอรมันนะ

ก็พากันไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้

คุณขวัญคุณผู้ชมมีสองชั้น
ชั้นล่างเนี่ยนะฮะพบกับผู้หญิงชาวไทย

ในขณะที่ชั้นสองของบ้านเดินขึ้นบันไดไป

ก็เลยต้องให้เขานั่งยองกับพื้น

ไปพร้อมกับหมายค้นศาลจังหวัดภูเก็ตครับ
ทาวน์ฮาวส์หลังนี้พิกัดตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกระทู้นะครับ

มีเครื่องกระสุนปืนขนาด เก้า มม แล้วก็จุดสามสอง

เครื่องกระสุนสำหรับการซ้อมยิงก็เจอ

แล้วก็มีอีกหลากหลายชนิดฮะ นอกจากนี้ยังไปเจอไอซ์น้ำหนักเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปด กรัม โอ้โห
และอุปกรณ์การเสพอีกสองชุดก็เลยต้องให้เจ้าของบ้านให้คนในบ้านเนี่ยนะครับ
เชิญตัวไปโรงพักไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วพอไปตรวจสอบว่าชายชาวต่างชาติที่เขาอยู่ในบ้านหลังนี้
พบว่าอ้าวอยู่เกินวีซ่ากำหนดนี่นาแบบนี้มีความผิดก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
การตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าทางตำรวจสืบทราบ
ว่ามีการผลิตอาวุธปืนชนิดต่างๆโดยผิดกฎหมาย
แล้วแอบลักลอบขายผ่านทางออนไลน์ ค่ะ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำไมหลังๆเนี่ยคนมักจะซื้อปืนผ่านออนไลน์ได้ง่าย

ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าการตรวจสอบและพบหลักฐานในครั้งนี้
จะเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มชาวต่างชาติสองคดีก่อนหน้านี้หรือไม่
ที่ไปพัวพันกับเรื่องของอาวุธปืน ค่ะ
นี่ฮะในพื้นที่ภูเก็ตครับ เมื่อกี้แอบเห็นข้อความผู้ชมแวบๆนะคะบอกแหมช่วงนี้ตำรวจเนี่ยตรวจค้นเยอะเหลือเกิน เออช่วง โอ้โหทำงานขยัน ขันแข็งมากครับ